คุณผู้ชมครับความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับตำรวจตั้งโต๊ะแถลงเลย
โศกตำรวจโคศกคดีคุณแตงโม
นี่ฮะมีหลายประเด็นที่
ที่สังคมสงสัย ตำรวจก็พยายามจะตอบให้ครบทุกประเด็น อย่างเรื่องของค่ะ อืม
บนเรือกินอะไรกันดื่มอะไรกันมันเป็นวายชนิดไหน
ดื่มกี่ขวดถึงจะเมาเท่าไหร่
แล้วมันมีวายมีเหล้ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรบ้าง
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ส่วนอีกประเด็นนึงนะ มอมยาไหม เอ็นหรือเปล่า อืม
เด็กเอ็นหรือเปล่า จ้างมา entertain หรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าในส่วนตรงนี้ยังไม่มีหลักฐานนะครับ

ก็มีการเข้าไปตรวจสอบบ้านเพิ่มเติมด้วยนะคะคือบ้านของคุณจ๊อป
เพื่อที่จะค้นหาชนิดของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
เรื่องของการทิ้งขวดวายนะคะหรือแก้ววาย
ตำรวจบอกยังไม่สามารถตอบได้ว่านี่เป็นการทำลายหลักฐานหรือไม่นะคะ
แล้วก็กำลังตรวจสอบด้วยว่าคนบนเรือติดต่อสื่อสารกับใครบ้างนะคะ
ถึงช่วงนี้เนี่ยก็มีสื่อมวลชนถามถึงนักการเมืองชื่อดังของจังหวัดสมุทรปราการ
แต่ว่าก็ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ในขณะนี้นะคะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือข้อหาหลักในตอนนี้ยังมีเพียงเรื่องประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายค่ะ
และตำรวจก็บอกว่าเปิดรับหลักฐานทุกชนิดเพื่อให้การสอบสวนดำเนินไปได้เร็วมากขึ้น
ประเด็นเรื่องของนายโรเบิร์ตกับที่มีรูปร่างมีคนที่มีรูปร่างลักษณะคล้ายกัน
ตำรวจบอกว่าได้ตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์แล้วยืนยันว่าไม่ผิดตัวอย่างแน่นอน
แล้วตอนนี้ที่ตำรวจสอบอยู่ก็คือโรเบิร์ตตัวจริงนะคะ
ส่วนอีกประเด็นนึงที่มีการพูดถึงก็คือเรื่องนายพลอักษรย่อนอหนู
ตำรวจ ยืนยันว่ายังไม่ทราบว่าเป็นใครแต่ว่า ด้วยเกียรติยศของการเป็นตำรวจ
ไม่มีใครอยากเอาตัวเองมาเสี่ยงเข้าคุกตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องเอ่อกระแสข่าวว่ามีคนมีสีนัดหมายให้ส่งตัวริมน้ำเจ้าพระยา
ยืนยันว่าข้อมูลนี้ไม่มีอยู่จริงแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องจริง
เชื่อว่าไม่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณแตงโมอย่างแน่นอนนะคะ
นี่แหละค่ะแล้วก็อีกประเด็นนึงนะคะก็คือเรื่องของจากหลักฐานที่มีอยู่ในปัจจุบัน
ก็ยังไม่พบว่ามีการทำร้ายร่างกายยื้อยุดกันในเรืออย่างแน่นอน
รวมถึงไม่เข้าข่ายการค้าประเวณีมอมยาหรือนำตัวส่งไปให้ผู้มีอิทธิพลด้วย
ละค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดกันเต็มๆ ตำรวจเพิ่งจะแถลงจบลงไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะ ฮะ อืม แต่ที่แน่ๆตำรวจ ย้ำว่ามีคนโกหกครับ เพราะว่า ให้การไม่ตรงกัน ค่ะ อ่า ค่ะ